ดูชาวร้อยเอ็ดคนนี้หน่อยค่ะเขาร้องสื่อบอกว่าอยากให้ตรวจสอบหน่อย
คือมีหลวงพ่อเนี่ยอ้างมาถามว่าอยากรวยไหมเดี๋ยวจะให้หวยอาจจะให้ยังไง
เอาผ้าสิ้นมาสิเดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยจะปัสสาวะลงผ้าสิ้นแล้วจะเห็นเป็นเลข
โอ้โห ทีนี้พอเอาผ้าสิ้นไปให้เปิดสบงโชว์อวัยวะเพศค่ะคุณผู้ชม
วิธีการนี้แปลกเหลือเกินนะ ใช่ค่ะมันแปลกมากแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นข่าวเป็นคราว
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้แบบนี้เนี่ยพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียนะคะ
นางแดงขอเรียกนางแดงแล้วกันค่ะอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวร้อยเอ็ดเนี่ยมาร้องสื่อ
บอกว่าถูกหลวงตาหล่อที่เป็นพระสงฆ์ ตาบอดเนี่ยนะทำอนาจารพยายามจะข่มขืน
รวมถึงจะข่มขืนเธอแล้วก็เพื่อนบ้านอีกคนนึงที่ชื่อนางดำนามสมมุติเหมือนกันน่ะ
นางดำอายุห้าสิบสองตัวนางแดงห้าสิบสามปี
นางแดงก็เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังค่ะคุณผู้ชมเดือนที่แล้วหกมิถุนายน
นิมนต์หลวงตาหล่อเนี่ยไปฉันเพลทีนี้พอหลังจากฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าหลวงตาเนี่ยถามนางแดงถามบอกว่าอยากรวยไหม
อยากถูกหวยไหมเนี่ยอัตมาเนี่ยใบ้หวยได้สามตัวตรงนะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีลูกชายของนางแดงแล้วก็ผู้ชายคนรู้จักนั่งอยู่หน้าบ้าน
ทีนี้ หลวงตาหล่อก็บอกให้นางแดงเนี่ยเอาผ้าสิ้น เอาผ้าสิ้นที่นางแดงใส่เนี่ยนะ
มาให้หลวงตาหลอแล้วหลวงตาหลอบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผ้าสิ้นเนี่ยมาทำพิธี
หลวงตาหล่อจะปัสสาวะใส่ผ้าสิ้นแล้วจะมีตัวเลขขึ้นจะได้เอาไปเสี่ยงดวง
ทีนี้นางแดงก็เอาผ้าสิ้นมาให้ค่ะปรากฏว่าหลวงตาหล่อเนี่ย
เอาผ้าสิ้นมาคลุมที่ตักแล้วก็เปิดสบงจนเห็นอวัยวะเพศ
ทีนี้นางแดงบอกว่าตกใจ เรียกผู้ชายที่พาพระมาเนี่ย
ให้พาหลวงตาหลอออกไปจากบ้านเลยเพราะว่าทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ทำที่บ้านของนางแดงเนี่ยมันไม่เหมาะสมทีนี้พอตอนค่ำของวันนั้นค่ะ
หลวงตาหล่อก็มากับในตู่ชาวบ้านที่รู้จักกัน
พอในตู่ขับรถพาหลวงตาหลอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ก็บอกว่าจะทำพิธีอีกเพราะรอบนี้เนี่ยบอกด้วย
บอกว่าจะต้องเอาน้ำอสุจิมาสัมผัสกับผ้าสิ้นแล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมพิธีเนี่ยสวมใส่
นางแดงบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์แบบนี้
มันคืออะไรเกิดมาไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนเลย
หลังจากนั้นก็สังเกตเห็นนะคะว่าหลวงตาหล่อเนี่ยคือพยายามจะปลุกปล้ำนางดำ
นางดำเป็นเพื่อนบ้านอีกคนนึงที่มาร่วมพิธีด้วย
คราวนี้ให้ไปทำพิธีที่ป่าละเมาะข้างบ้าน

กลายเป็นว่าหลวงตาหลอติดต่อขอเจรจาค่าเสียหายหมื่นเจ็ดค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าให้เรื่องเนี่ยมันจบแต่ตัวนางดำที่เป็นผู้เสียหายเองเนี่ยไม่ยอมความ
ทีนี้ก็เลยมีการไปแจ้งความไปร้องทุกข์ที่สพอาจสามารถ
ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการกับหลวงตาหล่อ
แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่จะนัดหลวงตาเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ฟังแบบนี้นี่มันมันก็สะเทือนใจเนอะคนที่มันเกิด
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแวดวงผ้าเหลืองแบบนี้นะคะ